มีรถจักรยานยนต์หนีด่านแหกด่านตำรวจ

สุดท้ายก็ต้องจอดใช่ไหม อ๋อเฮ้ย เฮ้ยเอา เอาเอาเอากระทืบไปแล้ว เอาลงมาซัดหัว
เอ้ารถล้ม ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว หนักอะกูบอกเลยว่าหนัก มันไปแล้ว โอ้โหพี่อุ๋ยคุณผู้ชมดูสิคะ
ขนาดตำรวจขึ้นซ้อนล็อกคอ
ขี่ตามมาอีกคันนึง
ไม่หยุด ไปทำอะไรมาเนี่ยไปทำอะไรมา

คือคนถ่ายคลิปเขาบอกเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มล้มจริงนะ

โอ้โหแหกด่านแถวโลตัสรังสิตอะค่ะ
หนีขึ้นสะพานตลาดรังสิตมุ่งหน้าปฐุมธานี
เราไปถามผู้กำกับสพประตูน้ำจุลาลงกรให้นะคะ

คือสายตรวจเขาตั้งด่านตรวจยาเสพติดค่ะ
จักรยานยนต์คันนี้ขี่มาเจอตำรวจตกใจ
ตำรวจเรียกตรวจเห็นว่าในมือของผู้ชายคนนี้กำถุงอะไรก็ไม่รู้
ผู้ชายคนนี้อาศัยจังหวะตำรวจเผลอโยนถุงทิ้ง
ขี่หนีตำรวจกระโดดตาม
นี่นะคะขึ้นซ้อนเลยอะล็อกคอเลยนะคะ
แล้วไอ้ถุงที่โยนทิ้งคืออะไรรู้ไหมยาบ้าเป็นร้อยเมตร
นี่ไงก็เลยเนี่ยสาเหตุที่หนีนะคะ
แล้วทะเบียนรถก็เป็นทะเบียนปลอมด้วย
พอเปิดเบาะปุ๊บตำรวจเราเห็นเนี่ยมันกำอะไรไม่รู้อยู่ในมือจังหวะที่ตำรวจเผลอปุ๊บจะเข้าไป
นั่นมันก็ปลาถุงทิ้งนะครับแล้วก็กระโดดขึ้นคล่อม นะครับแล้วก็มีตำรวจสายตรวจเราเนี่ยกระโดดขึ้นปรากฏว่า

โอ้โหสุดท้ายหนีไปได้นะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ดูสิหนีไปได้แต่ตำรวจที่ซ้อนท้ายแล้วล็อกคอ
ผู้ชายคนนี้แกก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะคะไม่ได้เป็นอะไรสุดท้ายหนีไป
ตอนนี้กำลังแกะรอยกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่หลบหนีเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีอยู่ค่ะ
ยาบ้าเป็นร้อยเม็ดไง หนีไม่คิดชีวิตเลย เป็นร้อยเม็ดใส่ถุงแล้วแอบโยนทิ้งไป